คุณผู้ชมคะตำรวจเชียงใหม่จับหนุ่มคนนึงได้
เขาตระเวนไปตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปบ่อย

ทำทีเป็นไปซื้อของไม่กี่บาทนะคะ
แต่ก็ชอบแวะตู้ที่เป็นเครื่องดื่มอยู่บ่อย
หันหลังให้กล้องวงจรปิดคือคงรู้
เข้าไปบ่อยเห็นว่ากล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนหันหลังให้

เบียร์ยัดใส่เป้สีดำเนี่ยค่ะ
ทำบ่อยจนพนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่าเข้ามาบ่อยนะคะ

ไม่เคยจับได้สุดท้ายจับได้แล้วค่ะ
นายสิทธิชัยโพภูมิอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ
ก็ตระเวนไปเลยร้านสะดวกซื้อในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
จับได้ที่ริมถนนราชวิถีตำบลศรีภูมิ
ของกลางมีมีดปอกผลไม้รถจักรยานยนต์
แล้วก็ชุดที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะ

ร้อยตำรวจเอกชัยพลชัยชนะรองสารวัตร
เขาตระเวนไปเนี่ยนะคะ

ปลอดคนก็หยิบเบียร์ใส่กระเป๋าหยิบเบียร์ใส่กระเป๋าแบบนี้ค่ะ

แต่ซื้อของแบบราคาไม่แพงไม่กี่บาทนะคะ

ซ้ำไปซ้ำมาเป็นสิบครั้ง
พนักงานร้านเขาไปเช็คสต๊อก

พอดูกล้องวงจรปิดก็อ้าวเนี่ย

ตะเวนเซเว่น รอบๆคูเมืองไปเรื่อย ครับ
สบโอกาสร้านไหนก็ลงมือ
โดยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ห่าง

ครับ แล้วก็ลงเดินเข้าไป
สะพายกระเป๋าเป้ไว้ด้านหน้า ครับ

เดินตรงไปที่ตู้ตู้เบียร์เลยครับ

แล้วก็เลือกเอาที่จะเอาเบียร์ยี่ห้ออะไรก็

จากนั้นก็แกล้งเดินวนไปซื้อสินค้าอย่างอื่นซึ่ง

เอาไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ พนักงานเห็น

ไม่ได้ค้นในกระเป๋าก็เดินออกไป
รับสารภาพแบบง่ายเลย

แต่ไม่มีตังค์ไม่มีเงินซื้อ

ต้องมาหารเฉลี่ยกันเดือดร้อนครับ